เอามาดูเรื่องของกรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
และหลังจากจบรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มีคำสั่งพักงานพิธีกรหรือว่าผู้ดำเนินรายการเวทีดีเบตนี้นะคะ
ทำให้วิชาชีพสื่อ ออกแถลงการเรียกร้องให้บอร์ดอสมททบทวนคำสั่งนะคะ
ส่วนรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันรัฐบาลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคำสั่งนี้นะคะ
มาดูแถลงการจากฝากฝั่งของสื่อกันก่อนนะคะ
ก็คือจากสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย ออกแถลงการเรียกร้องให้ผู้บริหารสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์และบอร์ดอสมท ทบทวนคำสั่งให้นางอรวรรณชูดี ยุติการทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการศึกเลือกตั้ง หกสอง
ด้วยเหตุผลที่บอร์ดอสมทชี้แจงว่าเข้าข่ายชี้นำโจมตีรัฐบาล
โดยคำแถลงการบอกว่าเรื่องนี้เป็นเพียงการกล่าวอ้างเพื่อปิดกั้นเสรีภาพการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
ถือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายแทรกแซงเสรีภาพการนำเสนอข่าวและคุกคามสื่อมวลชนโดยตรง
อีกทั้งยังละเมิดสิทธิในการรับรู้ข่าวสารของประชาชน โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังจะเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
หน้าที่ของสื่อมวลชนจึงมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นให้ประชาชนมีความตื่นตัวและตระหนักถึงการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
นอกจากนี้นะคะการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนยังเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบห้า ที่ระบุว่า บุคคลที่ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน ย่อมมีเสรีภาพในการนำเสนอข่าวสารหรือการแสดงความคิดเห็นตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพ
นอกจากนี้ค่ะยังมีเสียงตำหนิจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะโดยบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้น
ช่องเก้าไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลของคุณอรวรรณซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการเวทีดีเบตนั้น
ต้นสังกัดควรทบทวนการตัดสินใจไม่ว่าจะมีเบื้องหลังอย่างไร
แต่ขณะนี้เดินหน้าสู่ประชาธิปไตยการปิดกั้นไม่ใช่คำตอบ
การแทรกแซงสื่อที่เป็นสถาบันสำคัญของประชาธิปไตยสม
ควรหรือไม่ช่องเก้าเป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจ
เป็นของประชาชนไม่ใช่ของใครยิ่งต้องเป็นกลาง
หากเป็นการแทรกแซงของภาครัฐจะส่งผลลบกับฝ่ายภาครัฐเอง
มีแรงสะท้อนกลับแรงยิ่งขึ้นและเชื่อว่าคนไทยเกลียดความอายุติธรรม
นี่เป็นความคิดเห็นของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ
ขณะที่บรรดาผู้สมัครของภาคการเมืองที่มาร่วมเวทีดีเบตในวันนั้น
วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พอร้อมใจกันค่ะ
โพสต์ข้อความตำหนิการตัดสินใจของบอร์ดอสมทเช่น
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ระบุว่าขอเป็นกำลังใจและยืนหยัดเคียงข้างคุณอรวรรณและนายวีระ
ที่ทำหน้าที่สื่อได้เป็นอย่างดีสุดความสามารถตามจัญญบันวิชาชีพ
พร้อมขอประนามการกระทำที่ปิดกั้นการแสดงออกของประชาชนและสื่อมวลชน
ด้านนายตรีรัฐสิริจันทโรภาสผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานคร
จากพรรคเพื่อไทยนะคะ ระบุว่าหากเหตุผลที่มาปลดจากรายการดีเบต
ก็คิดว่าบอร์ดอสมททุกท่านต้องไปทบทวนถึงคุณค่าของคำว่าสื่อมวลชน
อีกครั้งและต้องคิดให้หนักว่าท่านทำงานเพื่อมวลชนหรือเพื่อใคร
หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่ ขณะที่นางสาววทัญญาวงโอภาสี
ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อจากภักดิ์พลังประชารัฐนะคะ
ระบุว่าขอให้กำลังใจตามหลักวิชาชีพสื่อมวลชนที่เชื่อว่า
ทุกคนมีความตั้งใจในการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดค่ะ
พลโทเวียรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะโดยบอกว่า
สาเหตุที่มีคำสั่งดังกล่าวเป็นเพราะมีการชี้นำการโจมตีรัฐบาลว่า
ไม่ทราบข้อมูลที่มาที่ไปของเรื่องนี้
แต่คิดว่าเป็นเรื่องภายในของสถานีโทรทัศน์และคณะผู้บริหารที่ใช้วิจารณญาณ
โดยรัฐบาลไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่กังวลที่มีการนำเรื่องนี้มาเชื่อมโยงเพื่อโจมตีรัฐบาลค่ะ
ล่าสุดทางผู้บริหารของอสมทเองก็มีการออกหนังสือชี้แจงได้เหมือนกัน ค่ะ
บอกว่าเป็นความเข้าใจคาดเคลื่อนเป็นความเข้าใจผิดไม่มีการปลดแบบเป็นลายลักษณอักษร
เพียงแต่ว่าเทปต่อไปที่มีการทำดีเบตเนี่ยมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเขาก็เลยคิดว่าพิธีกรสองท่านนี้อาจจะไม่เหมาะหรือเปล่า
อาจจะเก่งเรื่องของการเมือง ภาพลักษณ์ของทั้งสองท่าน เอ่อ ตามภาพลักษณ์ของ ผู้ประกาศนั้น
ก็เลยจะเปลี่ยนให้คนอื่นเนี่ยมาทำเรื่องของเศรษฐกิจแทนแต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยสองท่านจะได้มีจะได้กลับมาจัดเหมือนเดิม
เขาบอกว่าเป็นการเป็นการสื่อสารที่คาดเคลื่อนทำให้คนเข้าใจผิดจริงแล้วไม่ได้มีการปลด
หลังจากนี้คือสองท่านนี้ทำงานได้เหมือนเดิมตามปกติ
จัดพิธีกรให้เหมาะสมตามเนื้อหาของรายการนั้น
ก็เป็นการออกมาแถลงข่าวของผู้บริหารของอสมทก็คือคุณเขมทัศน์พลเดชกรรมการผู้อำนวยการใหญ่อสมท
ซึ่งแถลงไปเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าไม่ได้มีการแทรกแซงเรื่องของการทำงานของพิธีกรด้วย
ตอนนี้ก็งวดเข้ามาแล้วสำหรับวันเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในเดือนนี้แล้วนะ

แล้วเวทีดีเบตตอนนี้ก็จัดขึ้นหลายเวทีด้วย ใช่ค่ะ